งดงามน่าดู
ทั้งมวลล้วนมีเป็นคู่
ชิดชูเชยชมรุ่มรื่
แต่ฉันดวงใจผูกพัน
ใฝ่ฝันทุกคืน
เฝ้า ปองเคียงคลองคู่ชี

โลกนั้นดังเมืองสวรรค์เทวันสร้างไว้
เพชรดูเป็นคู่ทุกสิ่ง
ล้วนมีรักจริงยิ่งใหญ่
อันธรรมชาติใส
ใช้แรงความรักความใคร
ยอมชีวิตให้
ยืนยง
อยู่เดียวเปลี่ยวใจ
หาไทยใฝ่ฝัน
เดชกามเทพร
ผูกใจ ให้หลง
ฟ้าคง ปราณี
ดีอยู่
โปรดจงประทานความเอ็นดู
ให้มียอดชูเป็นคู่ชูใจ
จวบวันที่ว่าเธอฉันตะวันสดใส
ฟ้าดลบันดาลรักให้
สมดังดวงใจมุ่งมั่น
เฝ้า วอนพระทรง

สุขส

ปัน ตื่น
ราชู

ราตรีเฉิดฉัน

พบความรักดังใจมัน
เหมือนเดือนตะวันกลางลา
สมพรจากฟ้า
พระทรงประทานปวงข้า
ชีวิตเกิดไป
ชีวิตในลา
ยืนยง